สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเรือนขวัญและเชอรี่เช่นเคยค่ะ ใช่ค่ะ
เช้าวันเสาร์แบบนี้โอ้โหบิดขี้เกียจแป๊บแล้วก็มาดูข่าวบันเทิงกันต่อเลยละกันนะคะ
ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องของคู่จิ้นคู่ใหม่ที่หลายคนอยากจะให้จิ้นกันจริงซะเลยนะคะ
สำหรับบอยปกรณ์พระเอกสุดเกลียนของเรากับสาวร่างเล็กน้องเต้ยจรินพรนั่นเองค่ะ
เห็นพี่บอยชอบอัพภาพบ่อยแล้วก็อัพแซวในโซเชียลบ่อยนั่นเองนะคะ
จากบรรดาแฟนที่ลุ้นแล้วก็จิ้นให้คู่นี้เขาจิ้นกันจริงนะคะ
ยังมีผู้จัดละครคนเก่งอย่างคุณตู่ปิยวดีค่ะ
ขอส่งเสียงแซวทั้งคู่อีกด้วย
แต่ดูยังไงแล้วก็ยังเชียร์ไม่ขึ้นนะคะ
เพราะว่านักแสดงสาวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ว่ากับนักแสดงหนุ่มเนี่ยพี่บอยเนี่ยให้แค่สถานะพี่ชายพอจ้า
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเกินกว่าพี่น้องอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนทางด้านหัวใจของเธอเองตอนนี้เป็นยังไง

ไม่มีอะไรค่ะแบบชอบแซวกันเล่นสนุกดีค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะค่ะก็เป็นแบบคุย
มีอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชอบแบบแกล้งแย่ด่ากันมากกว่า
ไม่ใช่มีเฉพาะแฟนคลับมีพี่ตู่ผู้จัดก็เข้าไปแซวเหมือนกัน
เต้ยเองก็ทำงานกับคุณตู่ด้วยแล้วก็พี่พัฒน์ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คงโดนแซวโดนแบบเมาส์อะไรอย่างนี้มากกว่า

กับพี่บอยเป็นพี่น้องกันตอนนี้เปิดรับใครหรือยังเหรอคะ
ก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ก็ไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยค่ะ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากจริงๆนะคะ ตอน นี้โสดค่ะ ค่ะ